ไปดูเรื่องที่เชียงใหม่กันหน่อยค่ะคาร์มอบที่เชียงใหม่
เหตุการณ์เมื่อเช้านี้นะคะก็มีกลุ่มคาร์มอบเชียงใหม่
เข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่สพเมืองเชียงใหม่
ระหว่างที่ไปที่สอนอนะคะก็เกิดเหตุชุนละมุนขึ้นที่นั่นด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นภาพเหตุการณ์เมื่อช่วงสิบโมงเช้านะคะ
คือกลุ่มผู้ถูกหมายเรียกเนี่ยเขาเอาป้ายไวนิลขนาดใหญ่เอาไปด้วยนะคะ
ตอนที่กำลังจะเดินเข้าประตูสพเมืองเชียงใหม่
รับทราบข้อกล่าวหาเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้เอาป้ายเข้าไปค่ะ
เจรจากันอยู่นะคะนายจตุรนต์คำชมพูหนึ่งในผู้ออกหมายเรียกก็ผู้ที่ถูกออกหมายเรียกนะคะ
ก็พยายามเอาป้ายเข้าไปในโรงพักให้ได้
ก็เป็นภาพอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ
ยื้อยุดฉุดกระชากันจนล้มคว่ำชุลมุนกันอยู่หลายนาทีทีเดียว
จนตำรวจต้องอนุโลมให้เอาป้ายเข้าไปได้
ซึ่งกลุ่มผู้ถูกออกหมายเรียกก็มีนายหานศักดิ์เบนจศรีพิทักษ์
หรือดาบชิดนายธนทรวิทยาเบนจางนายจาตุรนคำชมพู
นางสาวพักวดีวีระภาสพงศ์นางสังวานศรีวิชัย
ไปพร้อมกับทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหากรณีจัดกิจกรรมคาร์มอบที่ใช้ชื่อว่า
ด่วนนครพิงเชียงใหม่ไล่ประยุทธ์เมื่อ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งทางภูมิกับการสภเมืองเชียงใหม่บอกว่า
ได้แจ้งข้อกล่าวหาในความผิดร่วมกันจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโควิด

และฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อ
ซึ่งหลังจากรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ปล่อยตัว

เนื่องจากไม่ปรากฏพฤติการหลบหนีนะคะ
นายหานศักดิ์บอกกับสื่อบอกว่า
วันนี้ทุกคนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
และยืนยันว่าประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก
เพื่อให้ประชาชนได้วัคซีนทางเลือกที่มีประสิทธิภาพค่ะ
คือกฎหมายที่ออกมาเนี่ย ตอนเนี้ย
บอกว่าเสรีภาพของมนุษย์เนี่ยที่จะเสพนั่นนี่น่น
อย่างน้อยผมบอกว่าตอนนี้ขอวัคซีนทางเลือกให้กับประเทศไทยได้ไหม
ให้คนไทยทุกคนได้มีวัคซีนทางเลือกได้ไหม

คือเรื่องของการกล่าวหาเป็นเรื่องของเจ้าที่บ้านเมือง
หน้าที่ในการรับทราบข้อหาก็เป็นของเรา ก็ว่ากันไป
ซึ่งการถูกดำเนินคดีในครั้งนี้
ทางกลุ่มจัดคาร์มอบก็ยืนยันว่าไม่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวนะคะ
และยืนยันว่า สิบห้า สิงหาคมค่ะก็จะมีการรวมตัว
จัดกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ